เราเรียกว่าเสิร์ฟความสุขหลากหลายรูปแบบมาก
รวมไปถึงเรื่องของความเชื่อของความโชคดีด้วย
จำกันได้ไหมว่างวดที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดที่ผ่านมา
มีสามีภรรยาคู่หนึ่งอยู่อุดรธานี
เขาถูกลอตเตอรี่ เก้าสิบ ล้านบาทอะ

บางทีแหมมันไม่นึกไม่ฝันนะ
คือมันมีข่าวแบบนี้ออกมาเยอะมากว่าถูกเก้าสิบล้านจริงบ้างไม่จริงบ้าง

เยอะมากแล้วก็มีการไปขอเพิ่มอีก
คือไปแก้บนก่อนที่ถูกเก้าสิบล้าน
แล้วก็ไปขอเพิ่มอีกว่าให้ถูก๑๘๐ล้านอะ
ไปดูเรื่องราวของสองสามีภรรยาว่าเขาแก้บนยังไงคะ
ดี
ตอนเย็นนะพี่รัก อ๋อ
แก้บนด้วยการหอมแก้มคุณสามีเหรอครับ
น่ารักจังเลยอะบนแบบนี้ก็ได้เหรอ

คือภรรยาอาจจะบอกว่าให้คุณสามีช่วยวิ่งแก้บนให้หน่อย

จริงแล้วคือการวิ่งแก้บนที่บริเวณ
อนุสวรีพลตรีพระเจ้าบรมวงเธอกรมหลวง
ประจักษ์ศิลปาคมผู้สร้างเมืองอุดรธานีค่ะ
คือวิ่งรอบอนุสาวรีนี้ ยี่สิบ รอบ

ภรรยาของคุณวันวลีให้คุณสุรการ

ตัวเองขอแต่ว่าถ้าเกิดว่าถูกรางวัล
จะมาวิ่งแก้บนแต่ไม่ได้บอกว่าใครวิ่ง

ชนะเข้าใจไหม เป็นความน่ารักของสามีภรรยาดวงเฮงที่เขาถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดที่ผ่านมานะคะสุดยอดเลย ครับ
แล้วนอกจากให้สามีวิ่ง ยี่สิบ รอบนี่แล้วนะคะคุณผู้ชมคะก็ยังนำพวงมาลัยดอกดาวเรือง สามสิบ พวงน้ำแดง สามสิบ ขวดหมากพลู
ช้างสองคู่ม้าสองคู่ มาแก้บนมาถวาย กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมนี้ด้วยนะคะ
เธอก็ยังเล่าให้ฟังอีกนะคะว่าตอนที่บนบานยกมือไหว้ในรถแล้วก็อธิษฐานขอให้ถูกหวยสามสิบล้านนั้นนะคะ อืม
คือแค่นั้นเนี่ยยังไม่พอนะเพราะหลังจากถูกแล้วเนี่ยก็มีชาวบ้านอะ
เขาก็อาจจะอยากมาขอแบ่งหรือว่าขอเงินไปเพื่อดำรงชีวิตเธอเองก็รู้สึกว่าอยากจะช่วยเหลือ
ขอตั้งเก้าสิบล้านอะใช่ไหมขอเก้าสิบล้านแล้วก็ถูกเก้าสิบล้านด้วย อืม ก็เยอะอะ
ชาวบ้านมากมายก็อยากจะแบบมาขอความช่วยเหลือ แต่เธอก็บอกว่าเอาอย่างนี้ละกันงั้น
ขอเพิ่มแล้วกันบนบานขอเพิ่มว่าถ้าถูกอีกร้อยแปดสิบล้านเนี่ย
ก็จะนำเงินไปช่วยเหลือญาติพี่น้องหรือว่าคนที่ตกทุกข์ได้ยาก
นั่นคือเหตุผลนะว่าทำไมต้องขออีก หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้าน เพราะว่าจะได้ช่วยเหลือคนอื่นได้
จริงเธอเป็นคนที่ดวงดีมากเพราะว่าเคยถูกมาแล้วเนี่ย
หลายครั้งเหมือนกันและครั้งนี้ที่ถูกไม่ใช่แค่รางวัลที่หนึ่ง
รางวัลเลขสองตัวก็ถูกอีกสี่สิบใบเหมือนกันนะคุณ โอ้โหสุดยอด
อะไรจะดวงดีขนาดนี้เอาจริงนะอืม
ถ้าจะเล่าให้ฟังเนี่ยเรื่องของเรื่องถ้าย้อนกลับไปเนี่ย
เขาเคยถูกมาก่อนหน้านี้นะ จริง
แล้วก็เรื่องของการขอแก้บนเนี่ยเรื่องของการวิ่งเนี่ย
มันก็มีตำนานของเขาด้วย อ่าไหนเล่าเล่า
เป็นตำนานของสามีภรรยาคู่นี้

เคยขอให้คุณสามีเนี่ยวิ่งแก้บนให้หน่อย
สองร้อยรอบ สองร้อยรอบ
ครั้งนั้นเนี่ยขอสามสิบล้าน เบาๆ สามสิบล้าน แล้ว ถูก ไหม
พอขอให้คุณสามีวิ่งแก้บนสามสิบล้านนะ
อุ้ยไม่เอาดิวิ่งตั้งสองร้อยรอบทะเลาะ กันในรถ อ๋อ อ๋อ
ก็เลยไม่ถูกแต่ว่าถูก สี่แสนห้าหมื่น บาท
ก็ไม่น้อยนะในงวดแรกนะพองวดที่สองต่อมา

คุณภรรยาก็ขออีก ขออีก
อะงั้นเดี๋ยวดิฉันขอบนหน่อยนะคุณสามีนะ
ขอให้คุณสามีเนี่ยวิ่งแก้บนหนึ่งร้อยรอบแล้วขอถูกสามสิบล้าน
เอาอีกรอบหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งคุณสามีโอ้ยทะเลาะกันอีกแล้ว
โอ๊ยขาจะบ้าแล้วเธอฉันจะไปวิ่งได้ไงร้อยรอบไม่เอา
ก็เลยขอใหม่ เออสุดท้ายรอบที่สองขอแบบนี้คุณสามีไม่ตกลงแต่ก็ถูกอีก
ถูกอีกสี่แสนได้ไม่ใช่ห้าแสนรอบที่สองถูกห้าแสน
รอบแรกถูกสี่แสน รอบที่สองห้าแสน แล้วครั้งที่สามเนี่ยไอ้ครั้งที่ถูกเก้าสิบล้านเนี่ย
ค่ะ คือคุณภรรยาบอกบนแล้วบนแล้วบนนะนั่งบนอยู่ในรถนะแล้วก็บอกว่า
คุณสามีคะช่วยวิ่งแก้บนให้หน่อยนะครับถ้าถูกเก้าสิบล้านเอาแค่ยี่สิบรอบพอ
อืมจะได้ทำได้จริง ตกลงเลย โอเคยี่สิบรอบ อันนี้พี่ไหวน้อง แล้วก็ที่สำคัญที่น่าตื่นตาตื่นใจตกใจมากคือ
สามีบอกว่าคืนก่อนที่จะรางวัลออกเนี่ยฝัน ฝันบอกว่าเห็นผู้ชายเหมือนเทวดาค่ะ ฝันว่า
จงกระเบนมาแล้วมาบอกว่าให้ไปตัดย่าหน้าบ้าน ตื่นเช้ามาก็ไปจัดการตัดหญ้าซะเรียบเตียนเลยค่ะ
ตกบ่ายมารู้เรื่องเลยถูกเก้าสิบล้านจริง เนี่ยมันเลยต้องพูดถึงหน่อยเพราะมันมีที่มาที่ไป
โอ้โหดิฉันจะไปบนบ้างดีไหมไม่ได้บนให้ถูกนะบนให้มีสามีวิ่งแทนแบบนี้ก่อน
เดี๋ยวให้ฉันบนเองวิ่งแก้บนไม่ไหวอะ ทำไงอะคุณ

ดิฉันต้องบนให้หาสามีวิ่งเก่งใช่ไหม?
น่ารักมากนะ

แล้วแถมคุณภรรยาก็ให้กำลังใจคุณสามีหอมแก้มจุ๊บ

เป็นกำลังใจให้กับคนที่ยังมีความหวังกันอยู่
ไม่เป็นไรนะเราถูกที่นิดหน่อยก็ยังดี

ไม่ถูกก็ไม่เป็นไรเรามีแรงเรามีกำลัง